ท่านผู้ชมครับที่สมุทรสาครนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ย
อ่าเขาก็มีเพื่อนบ้านนะกินเหล้าอยู่ ค่ะ นะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็เดินปรีเข้ามามาหาเรื่องก็มาต่อยกันถึงหน้าร้านเนี่ยนะครับ

จากภาพก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เห็นชัดแล้วครับ
ถามว่าถูกทำร้ายก่อนไหมก็ถูกคนที่เดินเข้ามาหาแล้วก็มาต่อย

เขาก็วิ่งเข้าไปแล้วไปหยิบปืนมา

เสียงปืนยิงก็อย่างที่ท่านได้ยินนะฮะชัดเจนนะครับ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจนนะครับ
เกิดขึ้นที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์

ที่ชกต่อยเตะกันชุลมุนอยู่ตรงนี้
ก่อนจะวิ่งไปหยิบปืนเนี่ยนะ

คนเจ็บสองคนนะครับคนหนึ่งชื่อนายลือชัยฮะแสวงหรือว่านายแพะ
อายุสี่สิบแปดถูกยิงสองนัดเข้าที่ช่วงแขนกับไหล่ด้านซ้าย
นายลือชัยหรือในแพะเนี่ยคือคนที่เข้าไปห้ามนะ
เข้าไปห้ามเพื่อนตัวเองว่าอย่าไปหาเรื่องเขา
ส่วนเพื่อนที่ถูกยิงเจ็บด้วยกันคือคนที่เข้าไปต่อยช่างคมเขาก่อนเนี่ย
อายุสี่สิบปีถูกยิงเขาที่ชายโครงด้านซ้ายนะฮะ
ตอนนี้ยังสาหัสกันอยู่ที่โรงพยาบาล คนที่ถือปืนอยู่ในกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นนะครับ
นายอาคมไตรยวงศ์อายุสี่สิบเอ็ดเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ต้องยิงไปก็เพราะว่า ป้องกันตัวเองเนื่องจากอีกฝ่ายเนี่ย
มาหาเรื่องเวลาเมาเป็นประจำ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้ไปคุยกับพ่อค้าที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปนะครับ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
และปกติเขายืนยันว่านายอาคมหรือว่าช่างคมเนี่ยเป็นคนดี
ไม่ชอบมีเรื่องกับใครขณะเกิดเหตุคนเจ็บสองคนคือในเก่งกับนายแพะ
คนนี้ชอบมาเบิ้ลรถใส่ร้านของในคม
วันเกิดเหตุในเก่งกับนายแพ้เมา แล้วเดินไปหาเรื่องแล้วไปต่อยในคม
คิดว่าในคมก็คงจะทนไม่ไหวแล้วจริงก็เลยไปเอาปืนมายิง
ฮะ ก็ผมอยู่กับพี่คมมาผมยังไม่เคยเห็นว่า
พี่คมไปมีเรื่องกับใครหรือหาเรื่องใครก่อนไม่อยากมีเรื่องกับใครครับตกใจไหม
ตกใจมากครับลูกเมียก็ตกใจครับครับผมแล้วก็เพื่อนบ้านก็ตกใจหมด
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ครับ
สงสารมากครับพี่เพราะว่าเขาอึดอัดแล้วเขาแบบทำอะไรไม่เต็มที่อะครับ
ก็คือคอยระแวงว่าจะมาตอนไหนคอยระแวงว่าจะโดนยังไงอย่างนี้ครับ
สุดท้ายก็น่าจะเหลืออดแล้วมั้งพี่
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุพ่อเขาไม่ได้หนีนะ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงทั้งสองคนจริงทำไปเพื่อป้องกันตัว

ถ้าไม่ป้องกันตัวคงต้องถูกทำร้ายจนตาย

ก็มาตัวเราก็เป็นคน ถูกทำร้ายอย่างเงี้ยครับก็คือเราอยู่ดีเลยประมาณนี้ก็คือตามเหตุการณ์ในคลิป

คือก็ยอมรับไหมครับว่าทำเกินกว่าเหตุหรือว่ามันทำไปเพื่อป้องกันตัวครับ
ก็เอาเป็นว่าไปมอบตัวแล้วนะแต่ทีนี้คนเจ็บสองคนเนี่ย
ในส่วนของแม่ของคนเจ็บนะฮะ คนเจ็บคนหนึ่งที่ชื่อนายลือชัย
หรือว่าในแพะแม่เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
บอกว่าดูได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยกล้องวงจรปิดตัดสินได้ว่าลูกชายเขาผิดถูกยังไง
เดี๋ยวท่านดูกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งคู่กันไปด้วยนะ
แพะหรือว่านายลือชัยเนี่ยแม่อายุหกสิบหกแล้ว
บอกว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายของเธอเนี่ยเดินเข้าไปห้ามในเก่ง
ไม่ให้ไปทำร้ายไม่ให้ไปชกในคม แต่ทำไมลูกชายต้องมาถูกในคมยิงจนบาดเจ็บ
สาหัส นะฮะ อันนี้ตอนที่ นายเก่งหรือว่านายธีรชัยเนี่ยเข้าไปที่ร้าน
แล้วก็ชกต่อยอยู่กับในคมหลังจากเดินเข้าไปหาในคมเขา
แล้วเดี๋ยวดูในแพะ แม่บอกว่าเนี่ยลูกชายเขามาห้าม แต่ถูกยิงไปด้วยนะครับ
แต่ถูกยิงด้วย อาการยังน่าเป็นห่วงนะฮะเพราะฉะนั้น แม่ก็เลยบอกว่า
อยากให้อีกฝ่ายนึงเนี่ย ถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ได้ยินเสียงหลานตะโกนบอกอาอาโจ้พ่อหนูโดนยิง
ลูกสาวถามว่าใครยิงไอ้คมก็ว่าเขายิงพ่อหนูเองก็มีอาเก่งอีกคนล้มอยู่
ช็อกจ้ะลูก ยายเยี่ยวแตก เต็มที่นอน
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนแล้วไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ยายถึงเชื่อมันไม่ผิดจริงมันไม่ได้หาเรื่องเขา
ชีวิตคนถ้าเป็นเขาบ้างเราบ้าง
ความรู้สึกจะเป็นยังไงกันไม่อยากให้ประกันเลย
คนเราเนี่ยจิตใจโหดเยี่ยมเกินไป
ขนาดลูกมันไปจับพ่อมันจะเอาพ่อมันลุกความที่มันเป็นเด็ก
ทำไมเอาปืนจ่อมาจะยิงเด็กอีก
อืมครับ เด็กก็ตกใจเนี่ยขวัญยังเสียอยู่นะลูก
ส่วนอีกคนนึงที่ถูกยิงบาดเจ็บคือนายธิรชัยชำโพชาหรือว่าในเก่งนะฮะ
พ่อของในเก่งบอกว่าก็ยอมรับว่าลูกชายเนี่ยเป็นฝ่ายไปหาเรื่องเขาก่อน
แต่ทำไปก็เพราะเมา แต่ถึงจะเมาแล้วไปหาเรื่องก่อน
ทำไมต้องแบบทำกันขนาดนี้ตอนนี้อาการของลูกชายก็คือ

แต่ว่าอาจจะพูดในหูอันนี้อาจจะพูดไม่เข้าหูกัน
นะมันมันไม่มันมันถ่ายไม่ครบไงครับ
ไม่ถ่ายอะ เห็นไหมกล้องไม่ถึงใช่ไหมไม่รู้จะพูดอะไรเขา
มันก็ไม่น่าจะยิงอะ พอไปชกต่อยก็พอชกต่อยมันก็สู้ไม่ได้นะเห็นเห็นในคลิปไหมอ่าแค่นั้นก็พอแล้วจริงมาเรื่องเรื่องตำหลักอะ
แล้วไปยิงปั้งมันล้มลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมแล้วยังเอาปืนถือปืนแกว่งมันจะไปยิงจะไปจ่อหัวอีก
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ป้องกันตัวแล้วทำไมป้องกันตัวไล่คนที่ไปห้ามยิงเขาทำไมอะ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับ ผู้ที่ก่อเหตุคือนายอาคม ที่เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ก็ไปมอบตัวนะฮะ
สารภาพว่าลงมือยิงเขาจริงแต่เนื่องจากต้องป้องกันตัวเพราะอีกฝ่ายเข้ามาหาเรื่อง
นี่นะฮะนายอาคมนะครับตำรวจแจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเจนเป็นหลักฐานอยู่ ถูกต้องค่ะ